แล้วก็ตั้งคำถามใจคอทำด้วยอะไร

ขับมาดีแล้วเบรกกระทันหัน

แทนที่คนขับรถกระบะจะลงมาดูเปล่าเลยค่ะ
กลับเบิ้ลเครื่องใส่คือควันเนี่ยโอ้ยควันรถเนี่ยขโมงเลยนะคะ
แล้วปรากฏว่าเนี่ยปรากฏว่าไม่ลงมาดูค่ะขับรถต่อเลย
แล้วเนี่ยเห็นไหมควันดำมากตำรวจตำรวจอยู่ไหน
เจอแล้วนะคะรถควันดำหลายข้อหาเลยนะ
ฉันชี้พิกัดก่อนเลยว่าเกิดขึ้นท้องที่ไหนอย่างไรนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพระยาตรังในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
นี่ไง ลักษณะคือพฤติกรรมเหมือนตั้งใจเบรกให้มอเตอร์ไซค์ชนท้าย
แล้วแทนที่พี่แกจะลงมาดูนะเปล่าเลยค่ะ
เร่งเครื่องพ่นควันดำใส่รถมอเตอร์ไซค์ที่นอนเจ็บอยู่ด้วย
แล้วก็หลบหนีไปชาวบ้านที่เขาเป็นพลเมืองดีเนี่ย
ก็ต้องมาช่วยพี่ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะ
พฤศจิกายนสองวันผ่านไปแล้วยังไม่สามารถจับกลุ่มตัว
คนขับรถกระบะคันนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้
ชาวเน็ตแน่นอนนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เห็นก็รู้ดูก็ใช่
ว่าไอ้คนขับรถกระบะเนี่ยมันตั้งใจเบรกให้ชน
ใช่เพราะว่ามาเร็วมากแล้วเบรกจนท้ายกระบะตัวเองเงิบขึ้นนิดนึงเลยนะ
ใช่คือใจคอโหดเยี่ยมมากหลายคนตั้งคำถามว่า
คุณใจคุณทำด้วยอะไรทำไมคุณต้องทำแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเขาชนแล้วเขาไปประสบอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย
ก่อนหน้านี้เขามีปากเสียงกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่า
เป็นหน้าที่ของตำรวจนะไปตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้